ไปสวนสาธารณะก็ต้องไปวิ่งออกกำลังกาย
แต่ทีนี้ต้องวิ่งกันกระเจิงฮะ

แล้วก็มีปลาอะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้มเต็มไปหมดเลย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยนะฮะที่สวนสาธารณะแห่งนี้ที่ฉะเชิงเทรานะครับ
โอ้โหนี่เขามาออกกำลังกายกันเหรอครับ
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แล้วเนี่ยวิ่งหนีขนาดนี้นะ
เขามาปะทะกันฮะนักศึกษาช่างสองสถาบัน
ก่อเหตุทะเลาวิวาสภายในสวนสาธารณะสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์

คือก่อเหตุหลายครั้งนะคุณผู้ชมฮะ

สังเกตเห็นไหมว่าอะไรเหมือนกัน

คุณผู้ชมฮะเนี่ยเป็นจุดสังเกตที่ตำรวจบอกว่า
กลุ่มวัยรุ่นที่ตีกันมักจะใส่หมวกกันน็อกสีขาวแบบเต็มใบ
ก่อเหตุกันหลายพื้นที่ตำรวจก็ต้องตามสืบจากหมวกกันน็อกเหล่านี้
เขามาเป็นธีมนะคุณ เออ เออเป็นธีมของเขาใช่ไหมอ่า

ตำรวจไปพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยคันหนึ่งจอดอยู่นอกสถาบันแห่งหนึ่ง
ในลักษณะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็มีหมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีขาว
ห้อยอยู่ฮะทีนี้ขอตรวจครับ
ขอตรวจพบหนุ่มนักศึกษาวัย สิบเจ็ด ปีนี่เป็นนักเรียนช่างปี สอง
ตำรวจขอตรวจภายในกระเป๋าที่ห้อยคออยู่
พบนะคุณประทัดลูกบอลในถุงพลาสติกเกือบห้าสิบลูกเนี่ยคุณ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นที่ตีกันชอบใช้ประทัดแบบนี้
ตำรวจบอกมันจริงมันเป็นประทัดที่มีเสียงนะเสียงดัง
เอาไว้ไล่นกอะไรแบบนี้แล้วซื้อมาลูกกันไม่กี่บาทคุณ
หลักบาทสองบาทแต่ซื้อมาใช้เป็นอาวุธในการประกอบการตีกันเนี่ยนะฮะ
นอกจากนี้ก็ยังมีนี่ทั้งอะไรนะกัญชาแห้งอีกหนึ่งห่อแล้วก็เมื่อกี้มีด
ไม้อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะตำรวจตรวจยึดได้ทั้งหมด
สารภาพหนุ่มวัยสิบเจ็ดคนนี้บอกว่าดาบหนึ่งเล่มเป็นของผมพกเอาไว้
ส่วนอีกเล่มเนี่ยเพื่อนฝากไว้ส่วนทะเบียนป้ายแดงผมเอามาติดไว้กันกล้องวงจรปิด
หรือว่ามีชาวบ้านถ่ายคลิปนะครับส่วนประทัดที่พบเนี่ยตำรวจเชื่อว่ามีการเตรียมไว้
เพื่อต้องการทำให้เกิดเสียงดังเวลาปลาใส่กันมันเสียงดัง
เบื้องต้นตำรวจสืบจากหมวกกันน็อกเต็มใบสีขาว

แจ้งข้อหาพกพาอาวุธเข้ามาในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ

ต้องตามสืบตามจับให้หมดนะฮะ ใช่ค่ะ